ส่วนที่จังหวัดชายนาฏนะคะก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นเหมือนกัน
คือมีลูกสาววัยยี่สิบปีค่ะมาโพสต์เฟซบุ๊กตามหาพ่อ
พ่อเนี่ยหายไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วก็คือนับนิ้วอยู่เนี่ยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธสามวันแล้ว
ก็พยายามตามหาตามหาก็ไม่เจอสักทีหลายหน่วยงานในพื้นที่ก็พยายามช่วยกันตามหา
สุดท้ายพอลองไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูเจอพ่อจริงนะคะ
แต่ว่าพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุค่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แสดงให้เห็นเลยว่านี่คือนายทองคำสุตภัณฑ์วัยสี่สิบแปดปี
พ่อที่นางสาวอาคิราสุตภัณฑ์วัยยี่สิบปีโพสต์ตามหา
รถเนี่ยขี่มาตามถนนดีแล้วก็เนี่ยค่ะเสียหลักร่วงลงไปทางฝั่งซ้ายมือ
ซึ่งฝั่งซ้ายมือของถนนเนี่ยมันเป็นคลอง แล้วพ่อก็จมน้ำแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่านางสาวอคิราเนี่ยโพสต์เรื่องราวลงเฟซบุ๊กตามหาพ่อ
บอกว่าพ่อเนี่ยหายออกไปจากบ้านแล้วพ่อมีอาการป่วยจากโรคประจำตัว
คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบสายตาก็ไม่ค่อยดีด้วย
พ่อหายไปเช้ามืดของวันอาทิตย์ค่ะโดยขี่รถจักรยานยนต์ไป
บอกกับที่บ้านว่าจะไปทำงานเข้าเวรอืมทีนี้หลังจากที่บอกแล้วออกไปเนี่ย
ก็หายไปเลยไม่มีใครติดต่อได้อีกไม่กลับมาบ้านตามตัวที่ไหนก็ไม่เจอ
ญาติญาติก็เลยเอกใจว่าเอ๊ะหรือว่านายทองคำจะเครียดเรื่องโรคประจำตัว
หนีไปที่ไหนหรือว่าไปเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นหรือเปล่า
ก็พยายามตามหาเบาะแสต่างนานาแต่ไม่เจอเลยนะคะ
จนกระทั่งบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจโรงพักสัพยาเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
มีคนจมน้ำเสียชีวิตที่บริเวณคลองส่งน้ำชนรับประทาน
ก็เลยรีบไปตรวจสอบ ไปถึงก็เจอแล้วค่ะเป็นศพของนายทองคำนี่แหละ
สภาพนอนคว่ำหน้านะคะขึ้นอืดลอยอยู่กลางคลอง
ติดอยู่กับผักตบชาวาเจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นฝั่งแล้วก็แจ้งญาติ
ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นก็คาดการณ์ได้ว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันค่ะ
ก็ได้นำศพส่งต่อสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
หาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมีคนไปเจอหรือว่ารู้ได้ยังไงว่าเกิดอะไรขึ้น
คืออย่างที่บอกว่าหลายหน่วยงานก็ช่วยกันตามหา
ซึ่งนายจีรศักดิ์เจริญศิลป์นายกเทศมนตรีตำบลบางหลวงเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูก็ไปเจอภาพนี้แหละค่ะ
เห็นว่าผู้ตายเนี่ยออกจากซอยบ้านบริเวณตำบลบางหลวงมาก็คือขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วถ้าที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเมื่อสักครู่คือมันก็มีจังหวะที่สายไปสายมาซ้ายขวาเล็กน้อย
แล้วพอไปไกลเกือบสุดขอบภาพเนี่ยเหมือนรถก็หักออกไปทางซ้ายแล้วก็ร่วงลงไปเลย
ก็เลยรีบสั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยค้นหาดูนะคะก็ไปเจอศพห่างจากจุดพบรถประมาณเจ็ดกิโลเมตรค่ะ
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
ซึ่งนางสาวอคิราลูกสาวนะคะก็อยู่ในอาการช็อกแล้วก็เสียใจมาก
คือคิดว่าแค่พ่อเนี่ยหายตัวไปแต่ไม่คิดว่าพ่อจะเสียชีวิต
ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ